ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวดูเรื่องนี้หน่อยมีพลเมืองดีคนหนึ่งอันนี้ก็ต้องชื่นชมเหมือนกัน
เพราะว่าเขาไม่ปล่อยผ่านไปเจอผู้หญิงคนนึงนะครับคือหน้าตาดีแต่งตัวดี
แต่เธอเดินเร่ร่อนอยู่ริมถนน ลักษณะเหมือนคนเมา แล้วมีชายสูงอายุคนหนึ่งเนี่ยเดินเข้าไปคุยด้วย
เขารีบวิ่งเข้าไปหาเลยนะแล้วมีเพื่อนถ่ายคลิปเอาไว้ คือก่อนอื่นถามเลยว่าเอ๊ะลุงรู้จักผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า ค่ะ
ลุงบอกไม่รู้จัก อ่า เขาก็เลยพาผู้หญิงคนนี้แยกออกมานะฮะ เพราะว่าเห็นท่าทางผู้หญิงคนนี้ดู ค่ะ
คือถ้าจะบอกว่าเป็นคนเร่ร่อนก็ดูแต่งตัวดีหน้าตาดีสะอาดสะอ้าน
แต่เธอเดินเดินเซนะ ใช่ นี่เห็นไหม ริมถนนสามัคคีตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เอาไปคุยกับเจ้าของคลิปก่อนนะครับคุณบอยนะครับ
คุณบอยเป็นเจ้าของร้านที่อยู่แถวถนนแถวนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ร้านตั้งเตรียมเจ๋งนะฮะ นี่ฮะคุณบอยนะครับบอกว่า Like
วันที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็นั่งอยู่แถวร้านกับเพื่อนนี่แหละ
เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาเนี่ยเดินแล้วล้มเดินแล้วล้ม
แล้วอยู่ดีก็มีคุณลุงคนหนึ่งเดินมาประคอง
แต่ชักเห็นแบบแปลกท่าทางไม่ค่อยดี
ก็เลยวิ่งไปดูแล้วถามลุงว่าใช่ญาติกันหรือเปล่า
ลุงบอกไม่ใช่ ส่วนผู้หญิงคนนี้ถือขวดบางอย่างอยู่ในมือ
ก็เลยลองไปหยิบเอามาดม พบว่าเป็นกลิ่นเหมือนสารระเหย
ก็เลยเอาไปทิ้งแล้วก็พาผู้หญิงคนนี้มานั่ง
เพื่อให้มีสตินะครับ ส่วนลุงคนนี้นี่เขาก็ยังไม่ไปไหนนะฮะ
คุณบอยกับเพื่อนก็พยายามดูเอาไว้ เพื่อให้ปลอดภัย
แต่หลังจากนั่งพักกันอยู่แป๊บเดียวเนี่ย
อยู่ดีผู้หญิงคนนี้ ลุกขึ้นแล้วก็วิ่งหนีหายไปเลย
ก็เลยเอาคลิปมาโพสต์ เพื่อแจ้งข่าว
เผื่อญาติพี่น้องของผู้หญิงคนนี้จะพบเอ่อคือแบบหาไม่เจอเนี่ย

เพราะว่าท่าทางลักษณะเหมือนกับเขาก็จะเดินเร่ร่อนไปทั่วนะฮะ
แต่ในมือน้องอะมันมีแบบเป็นขวดนะครับ
เราก็เลยแบบ ขอดมดูใหม่หน่อยได้ไหม

ก็เลยไม่ไหวแล้วน้องก็ห่วงก็เลยกระชากครับ

นี่มัน มันกลิ่นสารระเหยครับก็เลยแบบ
เดินมาไม่ไม่ให้น้องแล้วก็เลยเททิ้งเลย

ผมมองจากการมองอะไม่ใช่คนแบบเล่ร่อนนะครับ
เพราะว่าใส่กางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ
ใส่ถุงเท้าและกระเป๋าก็สะอาดสะอ้าน

อยู่ที่ถนนสามัคคีตะบนท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราได้รับแจ้งจากพลเมืองดีนะครับ

เธอมาสมัครงาน ที่จุดตรวจสภาพรถเอกชนในซอยเทพนม
เราก็เลยไปหานะฮะผู้หญิงคนนี้ นี่อยู่จริงนะครับ
แต่เธอก็พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะจับใจความไม่ได้
ผู้สื่อข่าวของเราที่นนทบุรีก็เลยประสานไปยังสพรัฐนาธิเบสนะครับ
เพื่อให้ช่วยติดตามหาญาตินะฮะนี่ตำรวจก็มานะครับ
รับตัวหญิงสาวคนนี้ไปแล้วไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเร่ร่อนไปไกลกว่านี้
ไม่ปลอดภัยนะครับสุดท้ายเราก็ถามไปยังตำรวจนะฮะ
บอกตามเจอคุณแม่ของน้องแล้วนะครับ แม่บอกว่าลูกสาวเคยเข้ารับการรักษาอาการทางจิตประสาทที่โรงพยาบาลศรีธัญญานะครับ
แต่ระยะหลังเนี่ยไม่ได้ทานยาต่อเนื่อง ก็เลยมีอาการเครียดชอบพูดคนเดียวชอบหนีออกจากบ้าน
ทั้งทั้งที่แม่ก็ล็อกกุญแจทุกครั้งเวลาออกไปทำงาน นะฮะแต่บางทีลูกออกไปบอกจะเอาผ้าไปตากบ้าง
พอออกไปปุ๊บวิ่งหายเลย ต้องคอยตามหากันตลอด ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยพาลูกสาวเนี่ย ไปบำบัดรักษาอีกสักรอบ

เขาออกไปข้างนอกเขาก็บอกว่าจะไปธุระ
แล้วก็ไปแล้วก็มีแต่ตำรวจมาส่งทุกครั้งเลย
เวลาเอาไปเอาไม่อยู่เลย ตัวเล็กกว่าเขาอีก
จับเขาก็สะบัดแล้วก็หลุดแล้ว

ปกติใครไปรับยาให้น้องครับ
พี่เขาไม่ได้เอามาให้ปีกว่าแล้ว
นั้นโชคดีที่คุณบอยไปเจอแล้วถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ

คุณผู้ชมครับนี่ฮะเราก็ประสานต่อนะครับ
วันนี้ทางผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดนนทบุรี
ท่านผอนวรัฐศักดิ์โชตินนท์
และเจ้าหน้าที่ของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งนนทบุรี
มาที่บ้านของหญิงสาวคนนี้นะครับ

แม่บอกว่าลูกสาวมีอาการทางจิตเวทนะครับ

คือทางเจ้าหน้าที่บอกว่าตรวจสอบไปตรวจสอบมาเนี่ย
ทางคุณแม่เองก็มีอาการเหมือนกันนะฮะ ค่ะ

แต่ลูกสาวเนี่ยรุนแรงมากกว่า
แล้วลูกสาวเคยมีประวัติเรื่องของยาเสพติดด้วย

ก็เลยรับไปทั้งแม่และลูกเลยนะครับท่านผู้ชมครับ

ประเมินเรื่องของสภาพจิตใจด้วย
แล้วก็จะได้รักษาทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกต่อไป